เรื่องราวที่อยากจะบอกก็คือเวลาทำงานก็เต็มที่
ถึงเวลานอนก็ควรจะพักนะครับบางคนไม่หลับไม่นอน
กลางค่ำกลางคืนไม่รู้จักหลับไม่รู้จักนอน

กลางคืนทำเป็นห้าว ตอนเช้าล่ะ

เอ้าถ้ามีอาการแบบนั้นผมบอกเลยนะครับ
ถึงเวลานอนควรจะนอนถ้าไม่นอนอาการจะเป็นอย่างนี้ฮะ

อันนี้คือไม่น่าจะเกิดจากความง่วงหรือเปล่า?
ไม่แน่ใจครับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรอยู่วูบหลับ

ล้มลงไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
แต่ส่วนใหญ่อาการลักษณะอย่างนี้มันจะเกิดจากการที่ว่า

เรียกได้ว่าน็อกรอบมาหลายคืน

หมดสติล้มทั้งยืนไปแบบเนี้ย ศีรษะฟาด
ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะศีรษะโดยเฉพาะท้ายทอยเนี่ยถ้ากระแทกพื้นอย่างแรง ใช่
มันเกิดเส้นเลือดแตกในสมอง เลือดคั่งในสมองอันนี้ถึงขั้นเสียชีวิตได้
เอามาให้ดูไม่ใช่เรื่องตลกอะไรแต่อย่างใดแต่อยากจะฝากเตือนกัน
ไม่แน่ใจแล้วว่าเป็นเพราะว่าแบบพักผ่อนน้อยหรือว่าเป็นอาการทางสุขภาพอะไรหรือเปล่า
เพราะอยู่ดีก็คือล้มตึ้งลงไปทั้งยืนแบบนี้น่าจะไปตรวจสุขภาพนิดหนึ่ง
คือก็มีข่าวให้ได้เห็นเมื่อไม่ กี่วัน่ ก่อนนี้เองนะครับอย่าง บางคนไปออกกำลังกายเนี่ย มี ใช ค่ะ อืม
ที่เป็นข่าวที่สนามแบด ทั้งที่ก็เป็นนักกีฬาแต่ก็เกิดอาการวูบได้เหมือนกัน ใช่ที่ยังแข็งแรงเป็นนักกีฬา
เพราะฉะนั้นนะครับเป็นไปได้นะผมว่านะเรื่องของการพักผ่อนก็พักผ่อนให้เต็มที่
แต่ถ้ามีโอกาสประจำปีนะไปลองเช็คสุขภาพร่างกายเราหน่อย
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ยัง ดีครับ ค่ะ นะเป็นห่วงเป็นใยก็เลยมาฝากกันแบบนี้ให้เตือนภัยกันนะคุณผู้ชม